คุณเป็นอันตรายต่ออำนาจเดิมในทุกในทุกลำดับชั้นในสังคมไทย

ถึงแม้ว่ามันจะต้องมีอันตรายกับอีกคนอีกหนึ่ง
ที่ ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อได้
มันก็คงจะต้องมีทั้งกุศโลบายมีทั้งเรื่องการกระแทกกัน
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องหาโอกาสในการที่จะเปลี่ยนทำงานทางความคิด

อันนี้มันคือทักษะในการโน้มน้าว
ในการบริหารความขัดแย้ง
ไม่ว่าตั้งแต่ในระดับเล็กที่สุดจนกระถึงระดับประเทศ
มันเป็นเรื่องปกติมากที่เมื่อมีการเปลี่ยน

นิยามของคำว่าเปลี่ยนแปลงก็คือว่า
มันจะต้องมีคนที่ได้ประโยชน์และมีคนที่เสียประโยชน์
แต่ในขณะเดียวกันตลอดชีวิตผมที่ผ่านมา สี่สิบสอง ปี

จากการที่มีคนอยู่ไม่กี่คนที่เขาได้ประโยชน์

เรื่องของสังคม ในเรื่องของการศึกษา

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะให้ความหลากหลาย
กลายเป็นจุดแข็งของประเทศนี้และไม่ได้เป็นความอ่อนแอ
และให้ความหลากหลายเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
มันก็ต้องหาฉันธรรมติใหม่ในความปกติใหม่ในตรงนี้ได้
แล้วแน่นอนว่ามันก็ต้องมีวิธีที่จะแสดงให้เขาเห็นว่า
สิ่งที่เขากลัวว่าเขาจะสูญเสียอำนาจทางเศรษฐกิจ
หรือว่าสูญเสียอำนาจทางการเมืองเนี่ย
มันเป็นประโยชน์กับเขาในระยะยาว
คุณอยากจะให้ประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจหัวโตตัวรีบอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอสี่สิบปี
ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้แล้ว สี่สิบ ปีต่อไปนี้
จนกระทั่งตัวคุณเองไม่มีตลาดภายในประเทศ

ตอนนี้เศรษฐกิจโลกแย่มากถ้าเกิดคุณมีทั้งตลาดในประเทศและตลาดนอกประเทศด้วย

ก็ใช่อ่าแล้วถ้าเกิดคุณเศรษฐกิจมันโตขึ้น
แต่ความเหลื่อมล้ำโตเหมือนเหมือน สี่สิบ ปีที่แล้ว
ปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดเยอะ
คุณแน่ใจเหรอว่าครอบครัวของคุณจะมีมีมีความสุขกับการที่อยู่ในประเทศแบบนี้

แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณพิธากับคุณทักษิณ
เอาแบบอย่างสั้นให้เห็นภาพให้เข้าใจ

ก็อันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นประชาชนในช่วงที่มีรัฐบาลทักษิณอยู่
ก็คิดว่าสิ่งที่นายกทักษิณทำมาเนี่ย
มีคุณอุปการณ์กับประเทศไทยพอสมควร
แต่ก็พอมันผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแต่ปีนี้ปี หกหก
ก็เข้าใจว่าบริบทมันแตกต่างกันเยอะพอสมควร
ทำให้ไม่เห็นว่าไม่ได้เป็นราชการอย่างเดียว
แต่ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นผมผมจะถึงขนาดกระจายอำนาจ
ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าด้วยประชาชนและยึดโยงขึ้นมาจริง
ก็จะเห็นว่าโอเคเราเห็นด้วยว่ามีคุณอุปการณ์กับประชาชน
แต่อาจจะไม่ตอบโจทย์กับความท้าทายของประเทศณปัจจุบันนี้

บริบทที่สองก็คือมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคุณทักษิณ
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจผมนะตอนนั้น

เวลามีประชุมอะไรผมก็จะนั่งอยู่ข้างหลังห้อง
เป็นคนคอยจดประชุมบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
เขาก็คงไม่ได้สังเกตว่าผมเป็นใครอยู่ที่ไหน
ก็คงจะเห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เดินไปเดินมาในในช่วงนั้นนะ
แล้วก็เป็นคนที่บอกว่าโอเคเรื่องการบริหารธุรกิจก็แบบนึง
แต่บริหารรัฐก็อีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเรียนแบบบริหารรัฐก็น่าสนใจ
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ปลอบตอนพ่อเสียบนเครื่องบิน อืม บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผล

ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป